ทีนี้ก็เตือนเรื่องของงูด้วยนะฮะ
แล้วก็มีวิธีการในการที่จะจับงูหากงูพิษเข้าไปอยู่ในบ้านของคุณเองนะครับ
จะมีวิธีการอย่างไรตอนนี้ในโลกโซเชียลเขามีการเผยแพร่นี้
แล้วก็มีงูอีกตัวหนึ่งโอ้โหบุกไปถึงวัดเลยคุณเออขออภัยบุกไปถึงศาลากลางจังหวัดปฐุมธานี

นี่เขาไม่ได้นั่งโต๊ะประชุมไม่ได้เปิดไมค์กดไมค์พูดอะไรนี่คะ
อ้าวเขาเป็นสายลับไปแฝงตัวประชุมอยู่คุณ
คนงานและช่างรับเหมาตกแต่งห้องประชุมบนสารากลางจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
วิ่งมาขอความช่วยเหลือให้เจ้าหน้าที่มาช่วยจับงูเหลือมขนาดใหญ่
ซุกตัวอยู่ในผนังห้องภายในห้องประชุมของศาลากลางจังหวัดปฐุมธานีหน่อย
เมื่อเจ้าหน้าที่ไปพบก็พบหางของงูเหลือมห้อยออกมาจากผนังเลยนะฮะ
สายลับคนนี้ไม่เนียนนะสายลับนายนี้ไม่เนียนนะครับ
โผล่หางออกมาเจ้าหน้าที่ต้องใช้วิธีใช้เลื่อยตัดแผ่นไม้ออกทีละชิ้นทีละชิ้น
ใช้เวลาร่วมครึ่งชั่วโมงนะครับจึงสามารถนำงูเหลือมขนาดใหญ่ออกมาได้
โอ้โหคุณตัวเนี่ยสามเมตรสามสิบเซนติเมตรก็จับใส่กระสอบนะครับ
แล้วก็นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
ตัวเขายาวคุณ แล้วดูอ้าปากสิ
โดยเฉพาะเรื่องของตัวเลขสิคุณนะฮะ

บอกว่างวดหน้าน่าจะออกอะไรบ้าง
นี่เมื่อวานเนี่ยผมก็เจองูนะที่หมู่บ้านผมเนี่ยรอปภเนี่ย

ไม่ใช่อยู่ถนนหน้าหมู่บ้านเลย

เพราะผมลงไว้หลายคนก็บอก

ผมก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันเลขอะไรนะฮะ
ที่ชื่อว่าสมเจตคนดับย่า
เป็นการสอนวิธีจับงู

คุมมาที่ตัวมันครับแล้วก็สามารถหนีกรณีเราเจองูน้ำจำเป็นต้องหนีออกนะครับ นะครับให้เราผ้าหนึ่งผ้าขนหนูครับ แล้วก็ใช้ผ้าขนหนู ทำการครับ บังมันไว้ครับ แล้วก็ก็คุมมาที่ตัวมันครับแล้วก็สามารถหนีออกมาได้ครับ ครับ ครับ ครับเราก็ค่อยปล่อยไปนะครับค่อยปล่อยไป แค่นี้เองครับ

เอาง่ายดิฉันไม่กล้าแค่ตั้งแต่นั่งสบตาเขาแล้วค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงขู่ฟ่อเราก็กลัวแล้วนะฮะ

ให้ใช้ผ้าเช็ดตัวเพราะมันผืนใหญ่ไงคุณ
งูก็จะเห็นอะไรใหญ่มันก็รู้สึกมันตัวใหญ่กว่าใช่ไหม

แต่สิ่งที่มองไม่เห็นเพราะว่าพอเราผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่ไปคลุมเขา
เขาก็จะมองไม่เห็นแล้วจากนั้นเรารีบหนีออกจากห้องน้ำนะ

ไม่ใช่เอาผ้าคลุมแล้วโอ้โหจับได้เลย
ไม่ได้นะฮะปล่อยมันทิ้งไว้แบบนั้นให้งูมันสงบนะครับ
ก็รอเจ้าหน้าที่แจ้งเจ้าหน้าที่ทันที
อย่างไรก็ตามการตะโกนขอความช่วยเหลือดัง
ให้คนอื่นเข้ามาช่วยเหลือหรือว่าโทรแจ้งหนึ่ง

ยังเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ